ไปดูกันกับเทคนิคที่ทำให้ยอดไลค์ยอดแชร์มันกระจรกระจายไปไกล
กับการขายรถมือสองแบบนี้ครับ

ชับได้ใจความและมันโดนใจ คือข้อมูลข้อเท็จจริงอาจจะเป็นอีกเรื่องแต่ฟังแล้วมันทำให้เราสนใจอยากจะดูต่อ
นั่นทำให้เราต้องมารู้จักกับเขาคนนี้ ค่ะ
นี่คือนายโชติวิทย์สุภาหรือน้องอาร์มฮะ
ทำงานอยู่ที่วินหนึ่งหกแปดคาเซนเตอร์
เป็นเต็นต์รถมือสองริมถนนวงแหวนรอบสองหลัง
มหาวิทยาลัยพายัพตำบลหนองป่าครั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
น้องอาร์มเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเน็ตไอดอลไปแล้วนะ
รีวิวรถเนี่ยแหมสุดยอดเอกลักษณ์เขาคือหน้านิ่ง
แล้วมีคำคมที่น่าสนใจ
โอ้โหรถแรงแรง
อะไรนะซื้อแกงแต่ไม่ได้ซื้อข้าว
อะไรสักอย่างโอ้ โห แบบสุด ยอดจริงๆอะคิดได้ ยังไง ก็แค่นี้ ก็ตลกแล้วถูกไหม เออ
อะผมว่าเขายอดเยี่ยมมากเลยนะแล้วเขาบอกว่าเนี่ย
มาจากข้างในของเขาจริง
เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะนิสัยเป็นคนตลกขบขันอารมณ์ดี
แค่ใส่บ็อกเซอร์มาขายรถนี่ก็สุดยอดแล้ว

การแต่งกายบุคลิกน้ำเสียงเขาได้เลย
เขาดังถึงขั้นที่ว่ามีคนมาให้รีวิวรถในโชว์รูมเยอะนะ
มากมายหลายคันไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่รถมอเตอร์ไซค์
ปังทั้งนั้น น้องเขาบอกว่าเน้นขายขำให้คนเนี่ยดูแล้วผ่อนคลาย
ขณะเดียวกันตัวเต็นต์รถมือสองที่นี่ก็ได้รับอานิสงฆ
เพราะคนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะ

ถามเจ้าของเต็นต์เลยฮะเจ้าของเต็นท์คนสวยคนนี้ฮะ
นางสาวเชอปันพงมณีก็บอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยค่ะ
ที่มีน้องอาร์มเป็นพนักงานอยู่ที่นี่
ช่วยให้หลายคนรู้จักเต็นต์รถที่นี่เยอะเลย
ตัวเธอบอกว่าเปิดธุรกิจเต็นต์รถมาได้ประมาณสองปี
ช่วงที่ผ่านมาตัวเธอเองรวมไปถึงพนักงาน
ก็จะช่วยกันรีวิวรถมือสองอยู่แล้ว
จะได้ลงในโซเชียลคนไปดูเนี่ยเขาจะได้ สนใจมาซื้ออะเนาะ แต่ตอนนี้โอ้โห น้องอา คนขับไม่บอกคนร้อง ไม่บอก จริง